คุณผู้ชมคะกองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานคร
ยังคงเร่งมาตรการในการช่วยต้นมะขามที่บริเวณท้องสนามหลวง
มีขยะมีน้ำเน่าเสียเททิ้งอยู่ที่โคนต้นมะขามเป็นจำนวนมากนะคะ
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากพระบรมมหาราชวัง
นิกรยังใช้เวลาหลังเลิกงานในการเดินทางมาถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขณะที่การจัดระเบียบการแจกจ่ายอาหารของจิตอาสาวันแรกเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
นิกรยังทยอยเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันทำงานปกติ
แต่ที่ประตูวิเศษชัยศรีมีประชาชนเดินทางมาต่อแถวเข้าคิว
เพื่อเข้าไปในพระบรมมหาพระราชวังจำนวนมาก
ทำให้ท้ายแถวขณะนี้นะครับทอดยาวมาจนถึงบริเวณหน้าวัดมหาธาตุแล้ว
มากราบ ส่งเสด็จท่านค่ะเพราะว่าก็ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็ก ก็ได้เห็นท่านทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าเออเราได้มาส่งเสด็จท่านเป็นครั้งสุด
ตั้งใจมาค่ะถึงคนจะยังไงก็จะมา แต่คนก็ยังเยอะอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็มารอก็มีความสุขดีมากับเพื่อนๆก็พร้อมเพื่อนๆก็พร้อมใจกันมาส่งเสด็จพระองค์ท่าน ตั้งแต่เล็กจนโตก็คือเราก็ได้เห็นแต่ภารกิจของท่าน
ท่านทำงานหนักเหนื่อยหนักเพื่อพวกเราชาวไทยทุกคนนะคะ
ขอให้แบบว่าท่านไปสู่สวงสวรรค์ค่ะ
ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่กองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานคร
จัดระเบียบการแจกจ่ายอาหารให้กับประชาชนเป็นสามช่วงเวลานะครับ
จิตอาสาที่เดินทางมาที่สนามหลวงส่วนใหญ่ก็บอกว่าการจัดระเบียบ
ดีขึ้นนะคะเพราะว่าไม่งั้นสมาชิกก็คือ
ประชาชนเนี่ยคือจะเดินทั้งวันแต่เราเข้าใจว่าเขามาจากหลายจังหวัดนะคะ
เขาก็จะมีหิวกันบ้างเพราะว่าบางคนเนี่ยมาจุดมุ่งหมายเดียว
คืออยากจะมากราบพระศพพระองค์ท่าน
แต่คราวนี้ว่าเราเราอยากให้พวกเขาเนี่ยไม่ต้องกังวลว่า
จะต้องแวะทานอาหารที่ไหนนะคะตรงมาที่นี่ได้เลย

เพราะฉะนั้นถือว่า

การบริหารจัดการที่นี่เป็นระบบระเบียบดีมากค่ะชอบนะคะแล้วก็อยากจะมาอีกนะคะ
มีความสุขกับการที่ได้มาทำบุญมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ

กรุงเทพมหานครได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจต้นมะขามอีกครั้งนะครับ
หลังจากเมื่อวานนี้ได้ดำเนินการช่วยเหลือต้นมะขาม
ที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะยืนต้นตายกว่า สองร้อย ต้น
โดยวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำท่อมาสูบน้ำเสียที่ตกค้างอยู่ใต้ต้นไม้ออกไปครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหารากเน่าต่อไปในอนาคต
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังนะครับ
กันอีกครั้งหนึ่งขอให้แต่งกายด้วยชุดสุภาพสีขาวดำครับ
รองเท้าหุ้มส้นผู้ชายห้ามใส่กางเกงยีน
ส่วนผู้หญิงขอให้ใส่กระโปรงยาวคุมเข่าเท่านั้นครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวัง